มาที่อีกหนึ่งเรื่องพูดถึงเมื่อกี้คุณอรัชพรบอกว่าโอ๊ยแทบจะเป็นสัตว์สงวนแล้ว
มีการขายสัตว์สงวนกันผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะ
บางเรื่องไม่เหมาะสมมากๆขายสัตว์และที่สำคัญเป็นสัตว์สงวนด้วย
ล่าสุดพบที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
นายสมเกียรติชั้นบุญใสนะคะหัวหน้าหน่วยพญาเสือ
สำนักงานสนับสนุนการป้องกันและก็ปราบปรามที่สอง
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ร่วมกันกับนายพนมวงสุวรรณผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า
สำนักพื้นที่อนุรักษ์ที่ แปด ขอนแก่นค่ะ
นำกำลังเข้าตรวจจับกลุ่มการซื้อขายสัตว์ป่า
ที่ตลาดสดหมู่เก้าตำบลบ้านฝางอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
โดยมีนายกฤษดาไตรบุญเป็นคนเช่าพื้นที่ร้านนะคะ
ก็มีคนแจ้งเบาะแสมาแหละว่ามีการโพสต์รูปจำหน่ายทั้ง
นกเขาแมว นกเหยี่ยวขาว เหยี่ยวแดง
ซึ่งจากการตรวจภายในบ้านเนี่ยพบสัตว์ป่าคุ้มครองถึงเจ็ดชนิดค่ะ
ประกอบไปด้วยนกเหยี่ยวจำนวนหลายตัว
เป็นนกเค้าแมว หกสิบห้า ตัว เหยี่ยวขาว สามสิบเอ็ด ตัว เหยี่ยวแดง หนึ่ง ตัว
นกคุ้มห้าตัว นกแก้วสามตัว นกคุ้มอกลายห้าตัว
นกกระทาสี่ตัว แล้วก็เต่าเหลืองอีกสี่ตัว
ตรวจสอบพบแบบนี้ก็เลยนำของกลางทั้งหมด
ให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านฝาง

ก่อนที่จะนำสัตว์ทั้งหมดไปเก็บไว้ยังหน่วยรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวต่อไปค่ะ
ซึ่งการบุกเข้าตรวจยึดในครั้งนี้เนี่ย
เนื่องจากได้รับเรื่องร้องเรียนมานะคะว่านายวีรชาติวิริยวงศ์
มีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายสัตว์ป่าคุ้มครองหลายชนิด
วิธีขายเนี่ยไม่ได้ขายหน้าร้านขายผ่านทางออนไลน์ ผ่าน Facebook

ฮะ ถูก มาก คือ โอ้ ดูสิ ถูก ไปไหมแต่ละตัวดูสิ ไปไหมอะ โอ้โห

ไม่ควรเอามาขายอยู่แล้วสองเอามาขายขายไปขายห้าร้อยบาทเดี๋ยวก่อน
ซึ่งส่วนใหญ่บอกว่าที่ขายเยอะที่สุดเนี่ย
เป็นนกเหยี่ยวอายุประมาณหกเดือน
แล้วก็มีการตรวจยึดไข่นกเขาแมวได้ด้วยนะคะ
คือไม่ได้ขายแต่ตัวตัวนะไข่เขาก็เอามาด้วย
จับ ได้ สี่สิบเจ็ดฟองเลยทีเดียวเก็บไว้ในตู้ฟักไข่โอ้โ ฮ
ตำรวจนะคะก็ติดต่อไปยังนายวีรชาติวิริยวงศ์มาสอบปากคำเพิ่มเติม
ก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาความผิดมีสัตว์ป่าครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตามบัญชีคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะถูกจะแพงมันไม่เกี่ยวหรอกนะ จริงๆแล้วแค่ ขายก็ผิดแล้ว ใช่
คือบางทีเห็นในเว็บไซต์ในเฟซบุ๊กลงขายกันเยอะมากนะ
บางทีสัตว์แปลกที่คือเราดูแล้วรู้สึกว่าน่ารักจังเลย
ไม่เคยเห็นในบ้านเราไม่เคยเห็นในประเทศเรา
แต่ว่าสัตว์เหล่านี้เนี่ยเขามีที่อยู่ของเขาที่เขาควรจะได้อยู่ที่บ้าน
หนึ่ง สองคือเราควรที่จะต้องอนุรักษ์

ถ้าหากว่าเป็นสัตว์คุ้มครองเป็นสัตว์หายาก
หรือว่าเป็นสัตว์สงวนที่ใกล้จะศูนย์พันธุ์
นี่ถ้าเอามาทั้งไข่แบบนี้ถือว่าใจร้ายนะ
เพราะว่าเหมือนกับว่าไม่ให้โอกาสเขาที่จะแบบมีลูกหลานสืบต่อไปเลย

เกือบห้าสิบฟองเลยที เดียว เยอะ เลย โอ้โฮ โอ้โ ฮ